คุณผู้ชมครับหลายเรื่องที่กำลังดังอยู่ในโลกโซเชียล

เรื่องแรกเรื่องบนท้องถนนเมื่อบัสเจอมอ
รถบัสใหญ่นะฮะรถโดยสารขนาดใหญ่เจอกับรถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันใครจะได้ไปก่อน
เรื่องนี้คุณผู้ชมช่วยแสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยนะฮะ
หรือว่าจะบอกว่าใช้รถใช้ถนนมันร่วมกันอยู่แล้ว

ใช่เอาจริงคลิปนี้เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
คนเขาก็แสดงความคิดเห็นจริงเขาไม่ได้มองหรอกนะว่า
ต้องให้รถใหญ่ไปก่อนหรือรถเล็กไปก่อน
แต่น้ำใจคือถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายยอมกันเรื่องนี้มันก็จบอะค่ะ
เรื่องนี้เป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันนะครับ
ไม่ใช่จะเลี้ยวก็เลี้ยวเลย ทางแยก เลี้ยวเลยไม่ได้ คุณต้องให้คนอื่นเขาเลี้ยวก่อน คุณไม่ใช่ทางทางที่จะเลี้ยวเลยได้ ผมขับรถใหญ่ครับ ทีนี้คุณไปไม่ ได้ครับ ไฟแดง ไปครับ ถามว่าผมขับรถใหญ่เนี่ยผม ผมเลี้ยวกันเนี่ยคุณให้ผมไม่ได้เหรอ โอ้โหแล้วมันมี ไฟแดงไฟเลี้ยวที่ไหนรถจะ มาก็ เริ่มมารวย ใหญ่เล็กไม่ เกี่ยวครับ ใหญ่เล็กไม่ เกี่ยว เอาเครื่องบินมา ลงก็ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ คุณนะให้ผม ไม่ได้เหรอคุณต้องให้ผมก่อน เลี้ยว ที่ไหนก็ที่
นี่ไงที่เนี่ยต้องเลี้ยว คุณต้องรอ คุณน่ะอะไรนักหนา คุณนั่นแหละอะไรนักหนา ทำไมอะไรนักหนาถาม ทางแค่หลบหน่อย ขอโทษทีค่ะไม่เป็นไรขอโทษทีเนาะ เออไม่เราอยากว่าให้เขารู้ ไม่คุณนั่นแหละไม่ได้ นิดหน่อยก็ไม่ได้ ให้หน่อยก็ไม่ได้ ชอบจังเลยตรงที่ว่าจะ
รถบัสหรือว่าจะเอาเครื่องบินมาลงก็ไม่ได้
เอาจริงคุณเนี่ยคลิปเนี่ยมันก็เถียงกันมาเป็นนาทีนะแต่ถ้าเกิดไม่เถียงกันนะนะให้ให้ทั้งคู่ไปสักสิบวินะป่านนี้ถึงที่หมายแล้วล่ะ
หรอกแต่เขาก็บอกว่าอยากให้รู้ไงนะฮะ
ก็เป็นคลิปที่คนขี่รถจักรยานยนต์
มาเจอกับคนขับรถบัตรใหญ่ตรงกลางทางตรงสามแยกพอดีนะครับ

ในทางที่รถจักรยานยนต์กำลังจะเลี้ยวออกไปที่แยกเหมือนกันนะครับ

ไม่ใช่ว่าใครไม่มีน้ำใจอาจจะเป็นจังหวะที่มันจะเลี้ยว
มองไม่เห็นกันพอดีจังหวะนั้นหรือเปล่านะฮะ
แต่สุดท้ายต่างฝ่ายต่างก็เถียงกันและขวางทางกันแบบนี้

เรื่องของน้ำใจไมตรีบนท้องถนน
บอกว่าควรจะมีน้ำใจไม่ใช่มายืนเถียงกัน
แล้วก็ถือว่าให้เป็นบทเรียนของทั้งสองฝ่ายทั้งสองคัน
แล้วก็คันอื่นที่จะใช้เส้นทางสามแยกตรงนี้ด้วยนะครับ ค่ะ
จากรถเล็กรถใหญ่มาดูหน่อยค่ะ

คนใช้รถใช้ถนนรายนึงเนี่ยเขาถ่ายคลิปไว้
คุณดูดีที่วงแดงเห็นไม่ค่อยชัดใช่ไหม
นักหรือเปล่า ตัวอะไรขอดูหน่อย ไม่ใช่ มันคือตัวอะไร
ขอดูนั่นกวางคุณกวางเนี่ยเขาถ่ายคลิปนี้ไปเป็นหลักฐาน
แล้วก็แจ้งทางสถานีวิทยุรายงานสภาพการจราจร

แถวเขาใหญ่หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
คือตรงนี้ที่สมุทรปราการคุณ เพราะว่ากวางตัวนี้เดินอยู่บนถนนกิ่งแก้ว
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการหน้าร้านสอขอนแก่นเลย
อบตราชเทวะเนี่ยเพราะเขาดูแลพื้นที่ตรงนี้ไง
แล้วกวางตัวนี้เนี่ยนะน่าจะหลุดออกมาจากวัดกิ่งแก้ว
เพราะว่าวัดนี้เขาเลี้ยงกวางเอาไว้
แล้วกวางมันเคยหลุดออกมาถูกรถชนเมื่อสองปีที่แล้วด้วย
โดยกวางที่วัดเนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นกวางวัดเขาเลี้ยง
กวางก็จะมีนิสัยเชื่องก็คุ้นเคยกับการกินอาหารจากคนมาตลอด
แล้วพอเขาหลุดมาที่ถนนเนี่ยเขาก็จะไม่ได้แบบรู้หลบหลีกอะไร

แต่คนแถวนั้นก็ตกออกตกใจนะกวางมาจากไหนนะครับ

เกิดขึ้นกับรถโดยสารสาธารณะในกรุงเทพนี่แหละครับ
ใครจะเชื่อว่าคนขับรถเมย์ปอสายสี่
จะขับรถส่งผู้โดยสารไปนั่งเคี้ยวใบกระท่อมไป

เรื่องนี้เกิดจากผู้โดยสารคนหนึ่งโทรศัพท์มาแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง
ว่าถูกโชเฟอร์รถปอสาย สี่สิบ ด่าและข่มขู่
แล้วก็บอกว่ามีปืนพกอยู่ในรถด้วยนะ
ทีนี้ผู้โดยสารลงจากรถไปแล้วก็เลยทนไม่ไหว
ก็เลยแจ้งตำรวจบอกให้ขอให้ตรวจสอบปอสายสี่สิบนี้หน่อย
ตำรวจก็เลยวิทยุให้สกัดจับปอสายสี่สิบ
ไปพบรถปอสายสี่สิบกำลังวิ่งผ่านป้ายรถประจำทาง
ปากซอยพรานนกสิบในเขตบางกอกน้อย
ตำรวจจึงเรียกตรวจค้นทันที
โชเฟอร์ชื่อนายกิติทัศน์ศรีสำราญอายุสามสิบเก้าปี
ค้นในตัวพบใบกระท่อม ยี่สิบห้า ใบซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋า

คุณฟังให้ดีนะต้นเรื่องที่ประชาชนแจ้งคือเรื่องของโชเฟอร์
ขับรถปอข่มขู่แล้วบอกว่ามีปืน
แต่คราวนี้ตำรวจมาตรวจนายกิติทัศน์ไม่พบปืน
แต่พบใบกระท่อม๒๕ใบแทน
นายกิติทัศน์ก็ยอมรับว่าเสพใบกระท่อมระหว่างขับรถจริง

เพราะคนเสพกระท่อมมักจะมีอารมณ์ดี

เขาเสพแล้วมันก็อารมณ์ดี
ไม่ได้อารวาสเหมือนพวกเสพยาบ้า
และนายกิติทัศน์เขาก็เลยบอกว่า
ผมอาจจะไม่ใช่คนที่ประชาชนแจ้งไว้
ผมเป็นโชเฟอร์อีกคนนึงใช่
แล้วบังเอิญผมก็ขับรถสายสี่สิบเหมือนกัน
และผมก็มาถูกสกัดจับเหมือนกัน
และพี่ตำรวจที่มาสกัดจับผมเนี่ย
ดันเจอว่าผมเคี้ยวใบกระท่อมพอดี
เอาจริงต่อให้ไม่ด่าทอไม่ข่มขู่ว่ามีปืน
แต่ก็โดนจับนะจ๊ะผิดในข้อหามีใบกระท่อมนะจ๊ะ
ใช่ครับตำรวจนำตัวนายกิติทัศน
ดำเนินคดีในข้อหาเสพและมีใบกระท่อม
และก็ติดต่อไปยังผู้โดยสารที่โทรศัพท์แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งกลับ
พบว่าคนขับรถปอสายสี่สิบที่ขู่ใช้ปืนยิงนั้น

แต่เป็นรถปอสายสี่สิบอีกคันที่วิ่งผ่านไปยังฝั่งเยาวราชแล้ว
ซึ่งตำรวจก็จะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
เท่ากับปอสายสี่สิบก็โดนสองกรณี
คนหนึ่งที่จับได้แล้วก็คือเสพใบกระท่อมขณะขับรถ
ส่งผู้โดยสารคันนี้นายกิติทัศน์
ที่ตามจับอยู่ก็คือคนที่ขู่ผู้โดยสาร

โอ้โหกลายเป็นอะไรนะแจ้งความทีเดียวได้นกสองตัว
โดนทั้งสองคันนะคะ